ดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ พระบอกอืมตอนเช้าต้องออกไปบิณฑบาตเนาะ

โอ้ส่วนใหญ่เออออกฟ้ายังฟ้ายังไม่สว่าง เออเนอะยังไม่
เรียบร้อยเตรียมบาทเรียบ ท่านไม่จำวัดเหรอ?
นั่นดิงงป่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ ทำไมอะ
ไปไหนเนี่ยนะ ไปไหนเนี่ย จะไปไหน คุณยกว่าเลยดิ
ไปบิณฑบาตแล้วโหรีบไปไหนล่ะ
จะรีบจะรีบไป ไปบิณฑบาตที่ไหนนี่มันสองทุ่มสามทุ่มเอง

ถึงนะผมไม่ได้โกหกสองทุ่มมาเองจะรีบไปไหน
เนี่ย เนี่ยแล้วไปเดินตามออกไปข้างนอกแล้วพี่บอส ไปแล้ว

อย่านะอย่านะอย่านะอย่าขำนะบาปนะ

มันตอนค่ำอยู่เลยเขาบอกคนถ่ายคลิปมาเป็นลูกศิษย์นะ
วัดสำรงใต้เขาบอกถ่ายคลิปเอาไว้หลังเห็นเนี่ย
พระกมลกิติโกอายุห้าสิบเก้าปี
ท่านลุกขึ้นมาห่มจีวอนสะพายบาทออกไปหน้าวัด
แม่จะเดินไปบินทบาทถามเสร็จท่านก็ตอบแหละ
จะไปบิณฑบาตแล้วเด็กวัดขำไง

นี่มันสองทุ่มกว่าเองหลวงน้าหลวงน้าจะไปไหน

เหรอฮะเอองงแล้วเดินกลับ

ดูเวลาโอ้โหเขินเลยกลับเข้ากุฏิค่ะ
ข่าวแบบนี้ทีมข่าวเราถึงขั้นต้องไปที่วัดเลยนะ
คือเดาว่าพระกมลน่าจะแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น
อาจจะคล้ายแบบนั้นนะเดี๋ยวเล่า
ทีมข่าวไปถึงวัดสำโรงใต้ไปพูดคุยกับพระกมลกิติโกหน่อยค่ะ
พระกมลท่านบอกแบบนี้เออปกติท่านจำวัดท่านเหนื่อย

วันนั้นสิบสองธันวาคมมาทำวัดทำวัดเย็นเสร็จ
ก็เลยไปจำวัดคือไปจำวัดตั้งแต่หกโมงเย็นเลย

ท่านบอกว่ามารู้ตัวคือเหมือนสะดุ้งตื่นพอสะดุ้งตื่นปุ๊บความคิด

ทันทีแล้วคิดว่าเช้ามืดแล้ว จำวัดหกโมงเย็น
สองทุ่มตื่น นอนน้อยมากเลยนะจำวันน้อย ใช่ แล้วก็ไม่ได้
รู้ตัวไงว่าตัวเองนอนน้อยแต่คิดว่ามันเช้ามืด
ถึงซุ้มประตูวัดเด็กวัดนั่นแหละขี่มอไซค์ตามมาท่านบอกโอ้ยเอาจริงตัวท่านเองก็อดขำไม่ได้อะ
โยมบอลนี่คือใคร อ๋อ คนที่วัดเนี่ยนะ เขาไปทักหลวงน้าพอดี ว่า เออแล้วหลวงน้าหลวงน้าบอกว่าไง เออแล้วโยมบอลเขาว่าไง มันเพิ่งสองทุ่มเองนะลุง
ขำอยู่เลยอะนี่เหมือนช่วยทาสีวัดเห็นไหมคือเอาจริงเนี่ยตามข้อมูลเลยนะ
คือมรรคทายกวัดสำรงใต้บอกเลยว่าพระกมลน่ะ

ท่านก็มักจะทำงานแบบนี้คือทำงานช่วยในวัดตลอด
เขามองแบบนี้อยากให้มองถึงสุขภาพของท่าน
เขาบอกว่าคือครั้งนี้เอาให้มันเป็นเรื่องเตือนใจว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของท่านด้วย
หรือเปล่าอาจจะต้องมีการดูแลใกล้ชิดมากขึ้น
ครั้งนี้ดีลูกศิษย์ห้ามไว้ทันถ้าเกิดไม่ทันท่านเดินออกไป

ครับ อืม อืมทำงานหนักนะ
รู้สึกผิดเลยเผลอขำไปนิดนึงเมื่อกี้นี้
ไม่ต้องห่วงมีเพื่อนรู้สึกผิดเยอะเลย
คุณผู้ชมในไลฟ์ เออ เออ